เชียงใหม่ เดี๋ยวจะพาไปดูอาจารย์ยิปมัน ยิบมันอะไร

น้องฟัน

ฟู นกนะไม่

น่าจะชอบไม่งั้นมันจะเตะใส่คุณแล้วเนี่ย แต่ทุกวัน

โรงเรียน